แกะสลักหินสบู่ในงานแม่พิมพ์พระเครื่อง ก็ใช้วิธีการเตรียมงานแบบเดียวกับการกระแหนะลาย
เริ่มต้นด้วย ช่างจะต้องใช้เหล็กแหลมจานให้ได้มิติแรกของลาย
คือรูปทรงที่มีความสมมาตรของตัวลาย ให้ได้ความลึกตลอดทั่วเสมอทั้งตัวลายตามที่ต้องการ
แล้วจึงแกะชั้นลายที่มีรายละเอียด ซึ่งช่างยังใช้เหล็กแหลมจานเป็นอุปกรณ์สำคัญในการแกะสลัก
โดยจะลงลึกกว่าชั้นแรกที่ทำไว้ เป็นการเจาะรายละเอียด เป็นลักษณะเด่นที่สำคัญของพระเครื่อง